คือเราก็เข้าใจเหมือนที่ป้าบอกเข้าใจว่าเขาก็สูญเสียลูก
เขาก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว แล้วก็สูญเสียหลาน
เราก็สูญเสียหลานเหมือนกันคือเหตุผลก็คือใช่อยู่
เขาสูญเสียแต่เราอะคือจากคดีที่เราเจอ
จากผู้ต้องหาที่เราได้รับมาเนี่ยคือเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
ต้องมองตรงนั้นด้วยว่ามันเราเจอสังคมประนามหรือ
เขาเรียกว่าอะไรไม่ดีเสียไปแล้ว
แค่เราไม่เท่าไหร่ลูกเราไปโรงเรียนเราเจออะไรมากมาย
เขาอาจจะบอกว่าลูกเขาเสียแล้วเขาไม่ได้อะไรคืนมาใช่ไหม
ถ้าหากมันชนะหรือแพ้อะไรก็ตามเนี่ยเขาไม่ได้คืนมา

แต่ครอบครัวเราก็เจอสิ่งต่างมากมายที่มันเป็นด้านลบเยอะมาก
โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด ต้องดูความรู้สึกเขาด้วย อย่างเช่น
หนึ่งก็คือเราไม่ได้กระทำกับหลานเรา เราให้ความรักความอบอุ่นกับหลานเรามาตลอด
หลานเราเสียเราเสียใจ เราไป เหตุการณ์ที่มันน้องน้องหายไปเนี่ย
เราก็ช่วย ตามหาทุกช่องทาง เจ้าหน้าที่มาลุงก็วิ่งช่วยทุกช่องทาง
ญาติคนอื่นยังไม่ช่วยเท่าลุงเลย แล้วสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือ
ผู้ต้องหาในคดีนี้ เขาสูญเสียเราเสียใจ
แต่ก็ต้องมองดูว่าคุณจะคือสูญเสียเสร็จแล้วต้องมาชี้ได้ว่า
คนนี้นะสงสัยคนนี้แล้วก็ต้องเป็นคนนี้ โดยที่ มันไม่มีอะไรมายืนยันเลย
หลักฐานทุกอย่างเรานั่งฟังในห้องนั้นด้วยกัน
ถ้าความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยลองหยุดคิดสักนิด
คิดหน่อยว่าสิ่งที่เรานั่งฟังกันมาเนี่ย
เหตุผลเนี่ย มันพอเป็นไปได้ไหมที่ว่า เฮ้ย พี่เคยพี่สาวเรา
ไม่นะอะไรนะเนี่ยคือไม่อยากจะพูดว่าข้างในมันมีอะไรหรอก
แต่ว่า คือเรานั่งฟังด้วยกันเราจะรู้ แล้วทีเนี้ย
เขาสูญเสียที่เขาบอกออกสื่อออกอะไรแต่จะบอกว่าเราก็เหมือนตายทางเป็นเหมือนกัน
ทรมานกว่าที่เขาปลดปล่อยไปแล้วอะ
เราไม่รู้หรอกว่าใครทำกับหลานเราหรือทำกับแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่การเดามั่วการที่มันต้องมีอะไรที่มันชัดสิถึงจะชี้ว่าเฮ้ยพี่ที่คานตามกันมาเนี่ย
มันทำกับกับหลานตัวเองน่ะ คือ อยากให้ มันต้องมีเหตุมีผลมากกว่านี้
ที่สำคัญสังคมจะมองอะไรเราเป็นยังไง มันเป็นไปแล้วสองสามปีมาเนี้ย
ถึงได้ลุกขึ้นมาสู้ทุกอย่างที่เห็นว่าเราดีขึ้น
ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยทำไมไม่มองกลับกันว่าเพราะเขาไม่ได้ทำ
เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ย ทุกคนเขาเห็นว่า สองผัวเมียคนนี้น่ะ
ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้เขาถึงให้กำลังใจ
เขาถึงสนับสนุนถึงได้มีวันนี้ ถ้ามองอีกมุมนึงน่ะ
มองที่มุมมุมตัวเองเกินไป มันก็ คืออยากจะบอกว่า
อย่าคิดเห็นแก่ตัวจนเกินไป คิดในมุมมุมที่มัน นึกถึงใจเราบ้าง
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ